ประเด็นปัญหาหนึ่งที่คุณผู้ชมกรุณาส่งเข้ามาในผู้ว่ามหานครของไทยรัฐทีวีด้วย
เดี๋ยวเราจะเสนอเรื่องนี้นะครับในการแก้ปัญหานะครับ
เอาไปที่อ่างทองคุณครูผู้หญิงคนนี้กลัวสุดขีด
ไม่กลัวได้ยังไงผู้ชายคนนี้เข้ามาถึงในบ้าน
แล้วก็เอาชุดชั้นในกางเกงชั้นในของเธอไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ทำเสร็จแล้วเหน็บคืนด้วย ค่ะ ทำเสร็จแล้วเหน็บคืนให้ด้วย
ครูเอแล้วกันนะครูเอเป็นนามสมมุติอยู่ในบ้านหลังนี้ที่อำเภอโพทอง
นอนเล่นอยู่ในบ้านแฟนโทรมาแล้วส่งภาพจากกล้องวงจรปิด
เธอเธอผู้ชายคนนี้ใครเนี่ยอยู่ในบ้าน
เธอตกใจลุกพลวดขึ้นมาเลยครับคุณผู้ชม

ผู้ชายอายุสักยี่สิบได้มั้ง
ลอดรั้วเข้ามาเดินตรงมาที่ราวตากผ้า

สบตากับกล้องด้วย เขาก็รู้ตลอดว่ากล้องจับตาอยู่
ใช่ฮะครูเอเล่าว่าก่อนหน้านี้ไม่น่าล่ะแปลกใจเหลือเกิน
ทำไมกางเกงในที่ตากไว้ไอ้รูตรงเป้าสี่ห้าตัว
ไม่รู้อะไรมันมากัดหรือมันขาดตอนสักนี่ฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมขาดจริงต้นไม้ในบ้านก็หายไปหลายต้น
เธอตัดสินใจว่าซื้อกล้องวงจรปิดดีกว่า
ก็เลยมารู้ว่าอ๋อไอ้สาเหตุที่กางเกงในเธอขาดเนี่ย
มาจากอะไรเธอบอกเธอกลัวมากและรู้สึกไม่ปลอดภัยเป็นอย่างยิ่งฮะ
อีกครั้งนี้ก็คือมันมีชุดชั้นในหนูตากไว้ตัวเดียว

แล้วก็ก่อนหน้านั้นหนูเคยตากไว้ประมาณสี่ห้าตัวมันจะ
มันจะเป็นในลักษณะอย่างนี้ทุกตัวเลยค่ะ

ตอนแรกคิดว่าซักหรือว่ามันยังไงมันเปื่อยหรืออะไรก็ไม่ใช่ค่ะ
สังเกตดูก็เลยตัดสินใจกับแฟนว่าจะติดกล้องวงจรปิด